สมหวังอย่างที่ใจเราปรารถนาแล้ว

น้องสาวของพี่กุ้งสุธิราช

ต้องบอกว่าคุณแม่ของสาวิเนี่ย

จากหลวงพ่อผอมวัดโพธารามจังหวัดชายนาฏ

ขอในเรื่องของสุขภาพของสาวิ
แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าป่วยในเรื่องอะไร

ให้ลูกสาวแข็งแรงไม่ป่วย
คุณผู้ชมทำเอาขนลุกกันเลยนะเมื่อสิ่งที่คุณแม่ของสาวิขอไว้สมหวังดั่งใจค่ะ
งานนี้คุณแม่รีบเลยรีบพาลูกสาวเดินทางมาแก้บนทันที
ด้วยไข่ต้มจำนวนห้าร้อยฟองคุณผู้ชม
และข้าวต้มมัดพร้อมด้วยนางรำรวมไปถึงขบวนกลองยาว
ซึ่งเป็นสิ่งที่หลวงพ่อผอมท่านชื่นชอบนะคะ
และด้วยความเป็นนางเอกลิเกอะเนาะเห็นนักร้องเมื่อไหร่แล้วก็มีขบวนนางรำมาขนาดนี้
สาวิช้าอยู่ทำไมล่ะคะนี่
งานนี้นะคะสาวิก็ไม่พลาด
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือพี่แจ๊คเรือนขวัญช่วยกันลุ้นช่วยกันดูหน่อย
มา อุ้ยเลข สวย เลขอะไร แปดเก้า ใช่ไหม เลขสวยนะเรียงมาเลยแปดเก้าเลข
แปดมาอีกแล้ว อะ โอ้เออ เห็นไหมบอกแล้ว
อะส่วนคนนี้แหมให้ร้องเพลงอีกแล้ว ค่ะ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
ร้องไม่ได้แล้ว ทำหน้าที่แทนเชอรี่ได้ แค่นี้จริงๆเออ คุณผู้ชมประมาณ นี้แหละ เ ออ
พาไปใต้กันหน่อยไปดูปากการังแล้วก็ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
กับนักร้องลูกทุ่งสาวสาวนุษนุชนันคุณผู้ชมค่ะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวภาคใต้เนี่ยเขานับถือกันมากนะคะ

ต่อด้วยนี่เลยไปขอพรวัดไอ้ไข่ค่ะ

เป็นการมาครั้งแรกของหนูเลยนะ ใน ค่ะ

ประทัดจุดไปเลยหนึ่งแสนนัด

หากสมหวังหนูจะกลับมาถวายประทัดอีกเท่าไหร่รู้ไหม

ไม่ต้องกลัวว่าจุดประทัดแล้วจะไม่มีเลขปลายประ

แล้วคำมงคลมากนะรวยอู้ฟูด้านบนห้าสองหนึ่งด้านล่างแปดสี่แปดมาอีกแล้วเนี่ย ใช่นะคะ

เอาล่ะจดทดไว้ในใจคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนคู่นี้บอกเลยว่าปังไม่ไหว
สำหรับสองสี่พี่น้องแห่งค่ายหายทองคำ
น้องลำไยและน้องยูกิคุณผู้ชมค่ะ

งานชีแน่นแล้วแน่นทั้งคู่อะ
คือกรอบโกยเงยหนักกรอบโกยเงินหนักมาก

เขาถอยรถตู้คันใหม่ป้ายแดงไว้ให้สองสาวได้ใช้เดินทางกรอบกอยกรอบโกย

คือซื้อรถคันเดียวแล้วก็เดินทางไปด้วยกันอะไรอย่างนี้เหรอ

ไม่ใช่คันเดียวนะคะสองคันไปเลยจุกค่ะ
เมื่อวันก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
หนึ่งในสมาชิกหายทองคำเขาโพสต์คลิปคลิปนี้คุณผู้ชมดู
วันนี้มารับรถตู้คู่ใจพี่ลำไยกับน้องยูกี้

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรารีบโทรไปเลยพี่แจ๊ค
รีบโทรไปแสดงความยินดีกับนายห้างประจักรชัยทันที
พร้อมกับไม่ลืมทำหน้าที่แทนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ด้วยการถามหาให้เรียบร้อยแล้วว่ารถคันนี้เป็นของใคร

ป้ายทะเบียนรถคุณผู้ชมดูเอาอะ

ส่วนคันขวาวอแหวน
ดหนึ่งหนึ่งสาม คือเป็นรถแฝดที่ออกมาให้ลำไย
แล้วก็ยูกิไว้ใช้สำหรับทำงานโดยเฉพาะนะคะ
ขอให้เป็นรถตู้คู่ใจที่พาไปไหนก็เห็งรวย

แต่ที่แน่ขอจดไว้ก่อนเผื่อเราจะได้เงินได้ทองบ้าง